พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพยาวนะคะไปดูชีวิตความเป็นอยู่
ของสองครูนะคะซึ่งเป็นครูที่จังหวัดพยาวค่ะเป็นสามีภรรยากันนะคะ

ทำเศรษฐกิจพอเพียงทำเกษตรแบบพอเพียงผสมผสาน
และสร้างบ้านด้วยดินเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
นายศักดิ์ชัยเวยื่อและนางชนลดาเวยื่อสองสามีภรรยา
ชาวบ้านเจดีงามตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว
ร่วมกันสร้างบ้านดินแบบประยุกต์ชั้นเดียวยกพื้นสูง
พร้อมทำผักสวนครัวปลูกข้าวเลี้ยงปลา
ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
สองสามีภรรยาเล่าแบบนี้บอกว่ามีอาชีพรับราชการครู
แต่ว่าได้น้อมนำคำสอนเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้
โดยได้นำนาข้าวจำนวนสองไร่ไปสร้างบ้านอยู่อาศัย
และใช้ทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียง
โดยสี่ขั้นแรกคือขั้นพื้นฐาน สี่พอประกอบด้วย
พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น
เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ
นางชลดาบอกว่าบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านดินคำปูจู้
มาจากชื่อดอกดาวเรืองสร้างด้วยดินที่ปั้นเป็นก้อน สี่พัน ก้อน
ใช้เวลาเตรียมการ สี่ ปี โดยสร้างตั้งแต่ปี พศสองพัน
จนกระทั่งเสร็จสิ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเพื่อนแล้วก็นักเรียน

สำหรับบ้านดินนี้นะคะมีข้อดีหลายอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการประหยัดอากาศเย็นช่วงหน้าร้อน
อบอุ่นช่วงหน้าหนาวและได้สัมผัสกับธรรมชาติโดยตรง
นอกจากนี้นะคะบริเวณบ้านก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาปลูกผัก
โดยสามารถหากินได้ภายในบ้านไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายตลาด
และระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ธันวานี้
บ้านดินคำปูจู้ก็จะเปิดให้เด็กแล้วก็ผู้ที่สนใจได้ร่วมชมบ้าน
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ